คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกแล้วอะค่ะ
เวลามีศิลปินแสดงบนเวทีแล้วคนดูทำพฤติกรรมที่ไม่น่ารักใส่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสถานบันเทิงที่นครราชศรีมานะคะ
มีผู้หญิงคนนึงไปขอเพลงนักร้องขอเพลงใจนักเลงพี่อุ๋ย
แล้วนักร้องร้องให้ช้าเธอโมโหชูนิ้วกลางใส่นักร้องเลยอะ
แล้วพอเพลงใจนักเลงมาจริงโยนเงินให้สามร้อย

นั่นน่ะสิคะเดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์กันหน่อย อ่าพี่ยก ทำไมฮะ ใจนักเลงใช่ไหมที่พี่
พี่ขอใจนักเลงใช่ไหม พี่ต้องใจเย็นๆนะครับ พี่ต้องใจเย็นไม่ใช่ยกให้น้องดีอย่างนี้นะครับ
พี่เห็นไหมว่าคนอื่นเขาเต้นหมดเลย มีแต่โต๊ะพี่ที่มีปัญหา

พี่ต้องใจเย็นและตั้งสตินะครับ
พี่จะมายกให้วงวงไม่ได้นะผมรู้ว่าพี่ขอใจนักเลง
แต่ว่าผมแต่ผมจัดให้พี่รอสักครู่หนึ่งนะครับ
พี่รู้จักคำว่ามารยาทไหมครับ
ถ้าพี่รู้จักคำว่ามารยาทพี่เต้นไปก่อนนะเดี๋ยวใจนักเรียนของผมเล่นให้ฟัง
โอเคเนาะ ใจนักเลงยิ่งปวดเราเทียนตาย ปล่อยเธอไปตามใจเธอต้องการ รู้นะครับว่าพี่มีตังค์แต่ว่าค่าของความเป็นคนมัน

นักร้องบนเวทีตอบกลับแบบเจ็บเลยนะคะ

คนมีค่าเท่ากันจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
ร้านอาหารกึ่งสถานบันเทิงในจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเฮียคิวโพสต์เอาไว้
มีข้อความบอกว่าผู้หญิงเสื้อขาวในคลิปนี้ค่ะ
พอใจนักร้องนักดนตรีที่เล่นเพลงใจนักเลงให้กับเธอช้า

นักร้องบนเวทีหยุดร้องแล้วถามหาเหตุผลว่า

ก็พยายามจะอธิบายว่ารอคิวนะ

โต๊ะอื่นเขาก็เต้นเขาก็สนุกกันหมด
มีโต๊ะพี่โต๊ะเดียวที่มีปัญหา
นักร้องก็ร้องเพลงต่อแล้วพอถึงคิว

ปรากฏว่าผู้หญิงเสื้อขาวคนเดิมคนนี้

คุมตัวดึงออกไปจากหน้าเวที
นักร้องเขาก็ทนไม่ไหวคุณผู้ชมต้องพูดใส่ไมค์เลยว่า
ผมรู้นะว่าพี่มีตังค์แต่ค่าของคนมันเท่ากันนะ
จะมีจะจนจะขอทานก็มีค่าเท่ากันนะ
แล้วก็บอกให้ผู้หญิงคนนี้มีสติหน่อย
พอนักร้องพูดจบประโยคลูกค้าก็ให้กำลังใจนักร้องนะคะ
ส่งเสียงให้กำลังใจถึงขั้นเดินมาจับไม้จับมือกับนักร้อง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิป โอ้โหทำไมต้องทำกันอย่างนี้
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับเฮียคิวเจ้าของคลิปค่ะ
นายกุลวัฒน์นะคะเฮียคิวเจ้าของคลิปนี้ที่โพสต์เฟซบุ๊ก
เขาก็คือนักร้องในคลิปนั่นแหละ ครับ
เล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุร้านใกล้ปิดแล้ว
ระหว่างที่ร้องเพลงเห็นผู้หญิงกับเพื่อนทำท่าไม่พอใจ
ที่ไม่ยอมร้องเพลงใจนักเลงให้สักทีแต่เขาก็ร้องให้นะตามคิว
พี่ต้องต่อคิวมีคนขอมาอีกตั้งหลายเพลง
จนเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
พอผมไม่รับเงินพี่แกก็โยนเงินอะไรอย่างนี้ครับแล้ว
พอเห็นเริ่มการโยนเงินแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า
เหมือนเขาไม่ให้เกียรติทั้งเงินลูกพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ตัวเราด้วย
ผมก็เลยรู้สึกว่าต้องต้องเบรกก่อนต้องพอก่อนแล้วคุยกับพี่เขา
เจองานไม่ได้คุยกันเลยครับไม่ได้คุยแล้วก็พี่กาดเขาเชิญไปไปข้างนอก
เขาก็มองว่าอยากให้คนในสังคมตระหนักถึงเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
เห็นคุณค่าในความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน

แต่อยากให้สังคมตระหนักจริงเรื่องของการให้เกียรติกันนะคะ